เป็นเรื่องน่าเศร้าบนถนนคุณผู้ชมครับ

ปฏิหารให้ฟื้นคืนกลับมาเท่านั้นครับ
ผู้บาดเจ็บคือน้องลิ้นจี่หรือว่านางสาววิลาวันพุ่มมาลานะครับ
เป็นนักศึกษาเพิ่งจะจบใหม่เลยครับแล้วเพิ่งจะได้ทำงานเป็นวันแรก
แต่วันแรกของการไปทำงานเนี่ยเธอไปประสบอุบัติเหตุถูกรถจักรยานยนต์
ไบท์ชนตรงทางม้าลายครับกำลังจะข้ามถนนไปที่บริเวณแยก
กรมโยธาธิการและผังเมืองแถวพระรามเก้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อนของเธอเป็นคนนำภาพนี้แล้วเรื่องราวไปโพสต์ไปเล่าในโซเชียล
บอกว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาน้องลิ้นจี่กำลังข้ามถนน
เพื่อไปเริ่มทำงานเป็นวันแรกมีหลายคนกำลังข้ามเช่นเดียวกัน
คันอื่นเขาจอดเหลือแต่บิ๊กไบท์คันเดียวไม่ยอมจอด
พุ่งชนน้องลิ้นจี่จนร่างกระเด็นไปหลายสิบเมตร
ที่น่าสลดก็คือว่าคู่กรณีนั้นปฏิเสธที่จะรับผิดชอบ
พร้อมกับไล่ให้ไปหาหลักฐานมาพิสูจน์เอง
ทางคู่กรณีอ้างว่าน้องลิ้นจี่ข้ามถนนตัดหน้า
ทางผู้โพสต์จึงขอความช่วยเหลือถ้าใครมีภาพจากกล้องหน้ารถที่บันทึกได้
ช่วยติดต่อกลับมาแล้วก็จะเอาไปมอบให้กับตำรวจให้หน่อยนะครับ
ผู้โพสต์ขอความช่วยเหลือให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติม
ฝ่ายรถบิ๊กไบท์เนี่ยอ้างว่าขี่มาแค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
น้องลิ้นจีเนี่ยเป็นฝ่ายข้ามตัดหน้าเองถ้าอยากจะเอาเอาเรื่องเอาความก็ไปหาหลักฐานมาสิว่าเขาผิดหรือเปล่า
ไปหามาเองส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ล้มแล้วก็บาดเจ็บที่ขาเหมือนกันอ้างแบบนี้นะนะครับ
เธอเพิ่งจะไปไหว้พระแล้วก็มีโพสต์ภาพทำบุญเนี่ยฮะไปซื้อโรงศพที่วัดหัวลำโพงกับเพื่อนๆแล้วเขียนข้อความว่า
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตสาธุแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับ
ทีมข่าวก็เดินทางไปแล้วก็ไปสอบถามคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
เล่าให้ฟังบอกว่าล่าสุดเนี่ยอาการของน้องยังคงวิกฤตอยู่
ยังอยู่ในห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลราชวิถีครับ
มีภาวะสมองตายแล้วก็มีการผ่าตัดสมองไปแล้ว
จากอาการสมองบวมโคม่าเหมือนกัน
คุณหมอก็เรียกคุณพ่อคุณแม่ไปคุยแล้วบอกว่า
ให้ครอบครัวตัดสินใจเลยว่าจะเอายังไงต่อ
จะให้น้องรับยาต่อไหมหรือจะทำยังไงต่อไป
เพราะว่าคือให้ไปก็แค่เพิ่มเรื่องของความดัน
แต่ไม่สามารถที่จะให้น้องกลับมาได้เป็นปกติ
แล้วคุณหมอก็ให้ยาสูงสุดคือแต่ว่าร่างกายมันรับไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ความดันน้องต่ำมากแต่ทางคุณพ่อคุณแม่ก็
คือด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่ก็หวังแต่เพียงว่าลูกจะรอด
ทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกกลับมา
รอแต่ปฏิหารแล้วตอนนี้ยังคงทำใจไม่ได้

คือไม่มีพ่อแม่คนไหนจะปล่อยให้ลูกแบบจากไปเลย

หลังจากเพื่อนได้นำเรื่องราวนี้ไปโพสต์เอาไว้นะฮะ

ขอโทษเพิ่งจะขอโทษนะฮะ

แล้วก็บอกกับตำรวจว่าเป็นความประมาทร่วม
ผมผิดด้วยน้องก็ผิดด้วย

เพราะว่าเขาก็ไม่มีหลักฐานที่จะบอกว่าเขาผิดคนเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะ

ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในเหตุการณ์นั้น

หรือเป็นคนเห็นเหตุการณ์ติดต่อไปหน่อย
อย่างน้อยก็ให้คนที่เขาชนรับผิดชอบบ้างก็
หลักฐานที่จะบอกว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ของทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์และคนข้ามถนนแล้วกัน
ถึงแม้ว่าตอนนี้คดีจะยังไม่ได้ออกมาว่าใครผิดใครถูก
แต่จะเห็นว่าครอบครัวเสียใจที่สุด
ถูกต้องก็คงไม่สามารถจะปล่อยให้น้องไปแบบโดยที่ไม่ทำอะไรได้หรอกนะฮะ